เธอเป็นผู้หญิงนะฮะอยู่ที่อุบลรัชธานีได้โพสต์มาขอความช่วยเหลือจากเพจดัง
บอกว่าถูกสามีที่เป็นทหารเนี่ยนอกใจ นอกใจไปมีอะไรกับเด็กสาววัยสิบเจ็ดปี
เป็นตัวหนังสือข้อความโอ้โหเยอะแยะไปหมดแล้วก็แชทต่างนี่นะฮะ
โพสต์นี้บอกว่าผู้หญิงคนนี้ บอกว่าถูกเด็ก สิบเจ็ด สิบแปดแย่งสามี
โดยบอกว่ากำลังท้องกับสามีเราเอาใบตรวจคันมาให้ดูบอกท้องกับสามีเราแน่
ตอนนี้สามีหนูอยากขอหย่ากับหนู จนแม่หนูนั่งร้องไห้เครียดมาก จะทำยังไงดี
แล้วเธอก็เล่าเรื่องราวนะครับบอกเพิ่งแต่งงานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกับสามีที่เป็นทหารได้สิบเอ็ดเดือน
แล้วเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะฮะปีหกสี่ จับได้ว่าสามีไปมีอะไรกับผู้หญิงอายุสิบเจ็ด
พาผู้หญิงคนนี้มานอนที่ค่ายทหาร พอจับได้ก็ทักไปหาผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงคนนั้นก็ขอโทษน้องบอกน้องไม่ได้ตั้งใจก็เลยให้อภัย
ผ่านไปอีกเดือนสองเดือนจับได้อีกคราวนี้หนักเลยฮะ
น้องท้องกับสามีเรา อ่านี่เธอมีภาพตอนที่เธอแต่งงานนะฮะ โอ้โห
แล้วบอกว่าพอท้องกันแล้วเนี่ยยังพาไปเปิดตัวทั่วหมู่บ้านของฝ่ายหญิงวัยสิบเจ็ด
พอไปถามสามีสามีบอกไม่ได้ทำเขาท้องนะ
ตกลงเนี่ยน้องเขาท้องกับใคร หรือใครโกหกกันแน่
ต้องตรวจดีเอนเอไหมแบบนี้ หรือจะไปแจ้งความเลยดี
อ่านี่ฮะสุดท้ายเธอก็ทิ้งท้ายข้อความบอก รอรับหมายสารได้เลย
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของเรื่องนะฮะ
สมมุติว่าชื่อคุณนิดก็แล้วกันนะอายุสามสิบสามปี
นี่คุณนิดเธอบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะที่อุบลรัชธานี บอกเธอเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อยู่อบตแห่งหนึ่งที่อำเภอวารินชำราบ
รู้จักกับสามีที่เป็นทหารอากาศ ยศชั้นประทวนเมื่อสองปีก่อน
รักกันจดทะเบียนสมรสกันเมื่อปีหกสี่ เข้าพิธีวิวา ยี่สิบหกมีนาหกห้า
ทีนี้สามีเนี่ยต้องไปประจำอยู่ที่สถานีเรด้าที่บุรีรำ แล้วเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ที่กองบินยี่สิบเอ็ดอุบลรัชธานี
เมื่อตุลาคมหกห้าที่ผ่านมา เธอเลยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เจอกัน
เพราะเธอก็ต้องทำงานอบตอยู่ที่วาลินชำลาบทีนี้สามีก็เริ่มมีคนอื่นนะ
เพราะปกติเธอยอมรับว่าสามีเธอเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว ก่อนที่จะรู้ว่าสามีนอกใจเนี่ย
คุณนิดบอกว่ามีคนมาบอกเห็นสามีเธออยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดสิบแปด
ไปเจอตามสถานที่ต่างที่บุรีรำ ที่สามีเคยไปประจำอยู่อะนะ
ที่สำคัญผู้หญิงคนนี้เนี่ยดูเหมือนจะตั้งท้องด้วยถึงขั้นมีข่าวว่าเขาจะมั่นหมาย
แล้วก็จะแต่งงานกันเธอก็พยายามหาข้อมูล จนสามารถเจอตัวแล้วก็ทักข้อความไปหาน้องผู้หญิงคนนั้น
เพื่อจะถามเรื่องราวต่างต่างโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าท้องหรือเปล่าค่ะ
ท้องกับสามีเธอจริงหรือเปล่าอืมผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าท้องกับสามีเธอจริงโอ้ย
ท้องสามเดือนแล้วโอ้โห จะพาไปตรวจหมอที่ไหนก็ได้อืม
แต่พอเธอไปถามสามีสามีบอกไม่จริง มันยังไงกันแน่

ว่า ก็ยอมรับก็ใช่ค่ะก็เป็นหนูนี่แหละเขาก็ส่งใบตรวจคันมาให้ดูว่า
เป็นของโรงพยาบาลบุรีรัมย์ อ่าส่งมาให้ดูเขาบอกว่าท้องได้
ท้องที่สามเดือนแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วแบบนี้สามีพี่รู้ยัง
เขาว่าสามีพี่ก็รู้ค่ะหนูก็ทักบอกสามีพี่อ้าวนี่บอกว่าไหนบอกว่าไม่ได้ติดต่อกัน
หนูถามแบบเนี้ยก็ติดเพิ่งติดต่อกันเมื่อตอนนี้ท้องนี่แหละค่ะ
เขาพูดแบบนี้นอกนั้นก็คือไม่เคยติดต่อสามีเขาก็ไม่ยอมรับค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำน้องคนนี้ท้อง อืมเขาหัวเด็ดตินค่ะว่าเขาไม่ได้ทำ
แต่น้องผู้หญิงคนนี้ยืนการว่าหนูท้องกับพี่กับสามีพี่ค่ะ
อืม ทีนี้พอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ถามว่าจะเป็นยังไงจะทำยังไงต่อนะครับ
คุณนิดเธอบอกว่าพฤติกรรมของสามีเธอเปลี่ยนไปเลยนะฮะ
หลังจากมีเรื่องราวของหญิงสาววัยสิบเจ็ดเข้ามาในชีวิต
คือพยายามหาเรื่องทะเลาะ ขอหย่าอยู่บ่อย
เธอก็เลยตั้งเงื่อนไขไปให้สามีบอกถ้าต้องการให้ยาเนี่ย
จ่ายมาห้าแสนอืมอ่าสามีก็เลยบอกอ้าว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะฟ้องหย่าให้ได้ เธอเลยไม่รู้จะทำยังไงอะ
เธอบอกเธอไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเพราะว่าจริงแล้วเธอไม่อยากเลิกกับสามีนะครับ

ก็คือเราถามว่าอยากหย่าไหมเราไม่ได้อยากหย่านะพี่
เราอยากยังเป็นครอบครัวอยู่ที่คุยกันเมื่อคืนคือยังเป็นครอบครัวอยู่
แต่เขายืนการว่าเขาจะหย่า เออ เราก็เลยว่าเออถ้างั้นก็
เอามาห้าแสนหนูก็พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะหย่าให้เพราะว่าเราเสียน้ำตาแล้วก็เสียใจมาเยอะเหมือนกัน
ก็คือ แต่นี่คือในมุมของฝ่ายหญิงคือคุณนิดเขานะ ค่ะ
คือยังไงต้องต้องฟังทางฝั่งของฝ่ายชายที่เป็นทหารด้วยนะ
เดี๋ยวรอเขาออกมาชี้แจงก่อน หรือว่าหญิงสาววัยสิบเจ็ดด้วยนะครับ
คือถ้าอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกมาทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เลยนะฮะ
เราจะได้เป็นสื่อกลางจะได้ฟังทั้งสองฝั่งให้
แต่ว่าเดี๋ยวจันทร์ที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้ทางฝั่งของภรรยาคือคุณนิดเนี่ยนะฮะ
บอกจะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปร้องเรียนต่อกับผู้บังคับบัญชาของสามี
เพื่อให้ต้นสังกัดของสามีเนี่ยช่วยเหลือแล้วก็หาทางออกให้
คือเธอบอกเธอก็งงในมุมของเธอเพราะเธอแต่งงานมีทะเบียนสมรส
แต่สามีเธอไปมีผู้หญิงคนอื่นผู้หญิงคนนั้นควรจะถูกฟ้องเรื่องมาเป็นชู้ใช่ไหม
แต่กลายเป็นว่าสามีเธอบอกถ้าไม่ยอมหย่าเดี๋ยวจะฟ้องหย่า เธอก็เลยยังงงว่าเอ๊ะ ฟ้องหย่าอีก
แล้วตกลงเธอจะถูกฟ้องหย่าเรื่องอะไร เดี๋ยวรอดูต่อไปกันแล้วกันนะฮะ